คุณผู้ชมค่ะค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนของคนทำหนังทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ
สำหรับงานประกาศผลรางวัลสุพรรณหงษ์ครั้งที่เจ็ดซึ่งในปีนี้เนี่ยเข้ามากันในธีมหนังไทยผลิใบ
และเพื่อให้เข้ากับทีมนะคะดาราแต่ละคนเนี่ยเขาก็จัดหนักจัดเต็มนะคะ
สีเขียวเนี่ยคาข้ามเต็มไปหมดเลยแต่ละคนหล่อสวยเป๊ะขนาดไหน
ปีที่ผ่านมามีหนังสองเรื่องนะคะฉลาดเกมโกง
กับเพื่อนที่ระลึกวันนี้เหล่านักแสดงเขาก็มากันแบบพร้อมหน้าพร้อมตานะคะ
จากแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวก็มากับเขาด้วยเหมือนกัน
เผินออกแบบก็ดูห้าวดีเหมือนกันนะคุณ
เก๋แล้วหน้าเขาเนี่ยคล้ายกับลินมัชนด

คือเป้อารักษ์ เออใช่
คนที่จับมาอยู่บ้านเดียวกันนี่เป็นพี่น้องกันได้เลยนะ
หรูทำตามธีมเป๊ะเลยก็เห็นจะเป็นคุณตั๊กบงกฎนี่แหละ
คว้าราตีเขียวดำฟาดเครื่องประดับเข้าชุด
ควงแขนคุณสามีเจ้าสัวบุญชัยมาด้วยนะคะ
หน้าก็ฉ่ำหุ่นก็ดีวันดีคืน
สมแล้วค่ะที่เธอสู้สุดอะไรสุดในการคุมน้ำหนัก
ผอมสวยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะ

ใช่ใช้เวลาแค่เก้าเดือนเอง

ต่อเนื่องกันเลยที่สะดุดตากันทั้งพรมแดง
เขาบอกว่านี่เลยก๊อฟธันวาริน
ไม่ใช่ดารานะคะแต่เป็นผู้กำกับ

ก็โดดเด่นขโมยซีนสุดเลยกับราตรียาวสีแดงสด

คิดว่าฝรั่งด้วยนะใส่วิกผมสีทองมาด้วยค่ะ

เรามาดูผลรางวัลสำคัญกันของปีนี้

ภาพยนตร์ที่กวาดไปทั้งรายได้
แล้วก็รางวัลจากต่างประเทศนับไม่ถ้วนแล้ว

เป็นผู้คว้าชัยกลับบ้านติดไม้ติดมือ

จากการเข้าชิงสิบหกสาขา
แม่เจ้ายังดีเดชบุญแบ่งให้คนอื่นบ้าง

วาดมาหมดเลยคุณไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ยอดเยี่ยม

นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมก็นี่แหละออกแบบชุติมนต์นะคะ
แล้วก็นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม
ธเนธวรากุลนุเคราะห์นะคะ
และเรื่องนี้ที่สำคัญเขาบอกว่าบทดี
ดูกันไปยาวแล้วแบบเหมือนทายไม่ถูกอะคุณ

เป็นบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมถ่ายภาพยอดเยี่ยม

บันทึกเสียงและผสมเสียงยอดเยี่ยม
แล้วก็มีดนตรีประกอบยอดเยี่ยมด้วยกำกับสินยอดเยี่ยมออกแบบ
รื่องแต่งกายยอดเยี่ยมทั้งหมดทั้งมวล สิบสอง รางวัลค่ะ
โอ้โหกวาดไปแทบจะหมดเลยเข้าชิงสิบหกสาขากวาดไปสิบสองนะ
แบ่งให้เขาเรื่องอื่นกันบ้างคุณ ใช่ค่ะ อะอย่างเรื่องอย่างรางวัลสมทบหญิงยอดเยี่ยมนะคะ
รางวัลเทคนิคพิเศษการแต่งหน้ายอดเยี่ยมตกเป็นของเปรมิกาป่าราบนะคะ
ก็ได้กับเขาเหมือนกันนะเทคนิคการสร้างภาพพิเศษตกเป็นของเพื่อนที่ระลึกนั่นเองชอบชื่อรางวัลนี้จังเลยอะ

ถ้ามีให้ดิฉันจะให้คุณ

ภาพดีไงเราก็ต้องสร้างกันไว้บ้าง
จากนี้ค่ะปีนี้ก็ยังมีการมอบรางวัลจากคะแนนโหวตด้วย

แล้วก็ซันนี่สุวรรณเมธานนท์
นักแสดงนำชายแล้วก็หญิงยอดเยี่ยม
คุณสรพงศ์ชาตรีนั่นเองค่ะ

หนังไทยแต่ละเรื่องเนี่ยที่อ่านชื่อไปเนี่ย

แล้วบ้านเราเนี่ยกวาดมาแล้วทุกเวทีทุกรางวัลนะคะ
แล้วก็มาปิดท้ายที่สุพรรณหงษ์ในปีนี้แหละนะคะ